คู่กัดสะบัดข่าว

กัดสะบัดข่าววันนี้นะฮะ

ใช่ครับวันนี้เช่นเคยครับ
นี่นาฬิกากามีนแต่ของผมก็มีเหมือนกัน
ไม่ใช่ธรรมดากาโมย
เฮ้ยกาโมยก็เอาขโมยเขามา
ไม่ดี มาเอากามินดีกว่าไม่ยากด้วยนะ ไม่ดีเนอะ
ใช่นี่กฎิกาง่ายคุณผู้ชมฟังทางนี้
แล้วก็ตอบคำถามหน่อยว่าเมนูอาหารเจที่อยากให้พิธีกรทานเนี่ย
คืออะไรพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยนะ

ของคุณเข้ามาด้วยนะครับครับ อะแสดงความคิดเห็นกันมานะครับผ่านช่องทางไลน์แบบนี้
ที่น้องจูด้งบอกอย่าลืมนะแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์
คุณก็จะได้รับของรางวัลที่อยู่ตรงหน้านี้ไปเลยครับ

ประกาศผล วันศุกร์นี้
คำถามไม่ยากรอแป๊บเดียว

อยากให้เราทานอาหารเจอะไรบอกมา

คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่า
ก็ฝนมันตกแทบทุกวัน
จริงก็ไม่อุ้ยถึงมาเลย

ขออย่าฟ้าผ่านะมีคนสาบานอยู่นะแถวนี้นะ
ใช่โอ้ยตายแล้วไม่รู้จะไปผิดคำสาบานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แต่เรื่องของเรื่องที่บอกว่าฝนตกแทบทุกวัน
มันเป็นเพราะว่าอิทธิพลของพายุโนรู
โอ้โหบอกว่ามันทวีความรุนแรงนะ
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ออกมาอธิบายถึงพายุโนรูว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ออกมาประกาศเตือนฉบับล่าสุดว่า
พายุไต้ฝุ่นโนรูกำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้า

คาดว่าจะเคลื่อนฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน
แต่ทางเวียดนามเขาจะเจอแบบปะทะเต็มไง

เขาก็ความเร็วลมสูงสุดอยู่แล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางการของเวียดนาม

แล้วคำถามคือของไทยล่ะ

เขาบอกว่าจะมีเรื่องของพายุฝน

ล่าสุดดูจากภาพถ่ายของดาวเทียมนะครับ
พบว่ามวลพายุเนี่ยมันเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกคล่อนไปทางใต้

น่ากลัวคือทางเวียดนามเขามีการประกาศอพ
คนกว่าแปดแสนแล้วนะ เพื่อหนีพายุลูกนี้ อืม นั่นแหละครับ โอ้โ หเขาบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อม มากที่สุดในรอบยี่สิบปี
ส่วนไทยครับคาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้แบบเต็ม
กันยายนนี้พระฤหัสบดี ไม่รู้จะดีไหม ไม่น่าจะดีแล้วล่ะ
ก็คาดว่าพายุที่จะเข้าไทยเนี่ยก็อาจจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรชั่น
เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันดูจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่
อิทธิพลของพายุโนรูนะครับจะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะฮะ
มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะโดนพายุโนรูเข้าแบบเต็ม

มุกดาหารฮะรกก็เป็นรอยต่อระหว่างอำนาจเจริญและอุบลราชธานีบ้านคุณสุภัสรา
ก็จะได้รับฝนตกหนักก็คือแถวอีสานตอนล่าง
แถวนั้นต้องระวังกันหน่อยหลายจังหวัดเลยนะครับ
แล้วนอกจากพายุโนรูแล้วเนี่ยยังมีพายุลูกใหม่อีกลูก
โนรูยังไม่ทันจะไปพายุใหม่มาอีกแล้ว
เขาบอกว่าไปก่อตัวอยู่แถวมหาสมุทรแปซิฟิก
แต่ไอ้พายุลูกนี้เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยว่ามันจะเคลื่อนตัวไปทางไหน

ไม่ได้อยู่ใกล้เราเลยนะอยู่ตรงนู้น

สภาพอากาศนะคุณสุพัสราคุณจูด้งอะเน
ครับอ่าแล้วถามว่าคนที่อยู่ในเมืองกรุง

โดยอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์นะฮะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้เปิดศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรู

และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายก็ให้เตรียมรับมือกับภาวะฝนตกหนัก
ซึ่งอาจจะเกิดจากผลกระทบของพายุ
ก็ตอนนี้เริ่มดำเนินการเตรียมการจัดการทั้งเครื่องสูบน้ำ
พร่องน้ำแล้วก็การเตรียมเคลียร์ท่อระบายน้ำ

จริงก็จะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีการเริ่มกันมาบ้างแล้ว
ในหลายจุดหลายพื้นที่ในกรุงเทพ
เขาบอกว่าศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรูของกรุงเทพ
ก็จะมีท่านผู้ว่านะฮะเป็นผู้อำนวยการศูนย์
แล้วก็มีรองผู้ว่าเนี่ยแล้วก็ประหลัดกรุงเทพนะ

ซึ่งศูนย์จะมีการแจ้งเตือนถึงความคืบหน้า
ของสถานการณ์ให้ประชาชนทราบทุกวัน
ผ่านช่องทางการสื่อสารของกอทม.
ยังไงซะติดตามช่องทางหลายช่องทางนะครับ

รู้ก่อนร้อนหนาว

จะต้องติดตามการเตือนจากทางการอย่างใกล้ชิด

เขื่อนต่างพยายามระบายน้ำออกนะคะ
เพื่อทำให้มีช่องว่างในการรับน้ำมวลใหม่
ตอนนี้เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์บอก
ขออภัยคนที่อยู่ปลายน้ำทั้งหลาย
ตอนนี้ขอระบายน้ำหน่อยค่ะ

โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าศักดิ์ชลสิทธิ์

คาดว่าโนรูจะพัดเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ

ก็คือช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน

จะทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ
จากภาคอีสานที่เข้าเป็นจุดแรกแล้ว
ไล่มาเลยภาคตะวันออกภาคเหนือภาคกลาง
โดนหมดค่ะกระทบกับหลายจังหวัด
และพื้นที่ภาคกลางเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ลบบุรีเนี่ยน้ำท่วมเกือบทุกปีเลย

โดยเฉพาะอำเภอลำสนที่และอำเภอพัฒนานิคม
คาดว่าจะส่งผลกระทบให้น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์มันเพิ่มขึ้น
ไหลลงตัวเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ก็มากขึ้น
และเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินค่ะ
ขอทางเขื่อนบอกขอขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีการทยอยระบายน้ำจากตัวเขื่อนลงสู่ท้ายเขื่อน นั่นไง
แล้วพอปล่อยน้ำ น้ำก็ไปลงสู่ท้ายเขื่อนท้ายเขื่อนก็ต้องยอมรับว่ามีบ้านเรือนประชาชนอยู่เหมือนกัน ครับ
คือถ้าน้ำขึ้นไม่ใช่ว่าให้รีบตักนะน้ำขึ้นให้รีบขนของ
ใช่ขนของขึ้นสู่ที่สูงไว้นะคะแต่ทั้งเขื่อนก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยฟู่ออกไป
คือเขาบอกว่าจะให้กระทบต่อคนที่อยู่ท้ายเขื่อนน้อยที่สุดจ

แล้วก็จะแจ้งเตือนให้เตรียมตัวเป็นระยะนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านค่ะชาวบ้านนอกจากจะต้องฟังไอ้พวกแบบนี้เรื่องของการประกาศอย่างใกล้ชิดแล้ว
ก็ต้องเตรียมตัวด้วยช่วยเหลือตัวเองด้วย
นี่คือชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านแสนตอและหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะ
ตำบลสานจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

ช่วยกันเลยเนี่ยช่วยกันเต็มที่เลยกรอกทรายลงกระสอบค่ะ
เอาไปทำไมเอาไปกั้นทางน้ำไม่ให้มันไหลท่วมบ้าน

ก็เลยต้องขอเพิ่มการระบายน้ำหน่อยนะครับ
นอกจากนี้ค่ะน้ำในลำห้วยขยางน้ำห้วยลำโชค
ค่อนข้างมากก็ไหลลงไปสมทบในพื้นที่อื่นอื่น
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนประชาชน
ประชาชนนอกจากกรอกกระสอบทรายแล้ว
ในบ้านตัวเองขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยนะคะ
และที่บอกแบบนี้เพราะว่าเริ่มมีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย
แล้วตอนนี้สองหมู่บ้านสี่สิบหลังคาเรือน
พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายตั้งสี่พันไร่
เห็นน้ำนะมันเริ่มมาแล้วนี่เบานะ
นี่ถือว่ายังช่วยช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ

เอาภาพรวมดูภาพรวมกันหน่อยจะได้เตรียมตัวถูก
ภาคเหนืออ่างเก็บน้ำสามแห่ง
ก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพรอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย
อ่างเก็บน้ำแม่รำพันธ์อำเภอบ้านด่านลานหอยสุโขทัยเหมือนกัน
อ่างเก็บน้ำแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
สามอ่างเก็บน้ำที่พูดไปตอนนี้น้ำล้นสปิลเวย์แล้ว
มันล้นแล้วนะ ล้นแล้วและทีนี้มันก็จะไปส่งผลกระทบต่อ
จังหวัดสุโขทัยโดยตรงโอ้โห จะเอวแล้วอะคุณ
แต่หลายพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัยก็มักจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะ
คือทุกปีอะ ทุกปีมาทุกปีอาทีนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ก็เลยได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมและช่วยเหลือประชาชนเต็มที่
ตอนนี้ทางการก็เตรียมตัวเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ
หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรจะได้ช่วยกันทันท่วงทีนะ
นอกจากเตรียมตัวเรื่องน้ำท่วมแล้วเตรียมตัวเติมให้ดี

หมายถึงเติมเงินเข้าระบบนะครับ
เติมเงินเข้าระบบใช่ครับเพราะว่าคนเนี่ยมันมีบางคนที่ลงทะเบียนไม่ทัน
แต่ว่ารอบนี้รอบเก็บตกเตรียมตัวให้ดีครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับมาเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่จะต้องรู้ก่อนเลย
นี่ก่อนที่จะหมดสิทธิ์นะฮะคือคนละครึ่งครับ
เฟสห้ารอบเก็บตกหน้าใครที่ไม่ทันนะฟังทางนี้เลย
เหลืออีกเหลือสิทธิ์อีกสองล้านห้าแสนสิทธิ์ครับ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ เออเนี่ยเยอะเลย อุ้ยเยอะ
แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยอย่าให้เสียสิทธิ์ครับ
เฟสห้าได้วงเงินคนละแปดร้อยบาทใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
โอ้โหก็เหลือเวลาอีกเดือนเดียวเองเนาะ
ใช่รีบใช้นะครับผมเนี่ยใช้หมดแล้ว เรียบร้อย
ขยันใช้จัง ใช่ครับขยัน ใช้เป็นอยู่เป็นนะ ใช้เป็นใช้เป็น
ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ยังไม่ใช้สิทธิ์ก็รีบใช้
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสิทธิ์นะสำหรับคนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวอะเนาะ
เรามาต่อกันหน่อยต่อกันที่กระทรวงการคลังเรื่องของภาษี
ตอนนี้ครับเขาเล็งเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสองอัตรา
สำหรับสินค้าฟุ่มเฟือยโอ้ผมเสียใจเลยอะไรบ้าง
นี่เลยคืออะไรบ้างรู้ไหมโดยเฉพาะสุรายาสูบเบียร์
นี่นะฮะจะจัดเก็บในอัตราสูงกว่าปกติเพิ่มเป็น
เปอร์เซ็นต์เต็ม เพดานเลย นะ นี่ฮะทั้งนี้เพื่อหารายได้นะครับ โอ้ เออ อ้อ
ไปโปะเข้ารัฐแล้วก็ใช้หนี้ของประเทศ คาดว่ารัฐจะมีรายได้เพิ่มจากภาษีเหล้าบุหรี่ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ค่ะ
อีกทั้งประมาณอีกประมาณหนึ่งแสนล้านบาทด้วยส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
โล่งใจไปหน่อยสินค้าทั่วไปที่ดิฉันใช้ไม่ขึ้น
แต่อะไรที่ที่ฉันไม่ใช้ไงบุหรี่แล้วก็สุราเบียร์ไม่ดื่มไง เออก็เลยไม่ได้รับผลกระทบ ใช่ไหม เออ แต่เขา

เขามีอะไรไหมฮะ เขาเขาติดอะไร อะไรนะ

ไม่ได้เตรียม เอาไปต่อไปต่อไปต่อไปต่อ ได้ประมาณนี้แหละ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการเก็บภาษีเนี่ย
ก็คือต้องพูดถึงสรรพากรถูกไหม
หลายคนบางคนเขาบอกว่าเขาได้รับจดหมาย
จากสรรพากรเรื่องของภาษีเงินได้

มันจริงหรือเปล่าในเรื่องนี้ไปติดตามกันหน่อยครับ
ล่าสุดนะฮะมีข่าวออกมาว่ามีประชาชนหลายคนเนี่ย
ได้รับจดหมายจากกรมสรรพากร
เพื่อให้ยืนยันการแสดงภาษีเงินได้

ทำให้หลายคนกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพ

ที่ถูกแอบอ้างบ่อยมาก
เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมาถามหน่อยว่ามันข่าวจริงหรือเปล่า
ทางเราเช็คให้แล้วติดต่อไปยังศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม

เขาก็ออกมาชี้แจงว่าอะเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เรื่องจริงนะทางกรมสรรพากรนะฮะ
ได้ส่งจดหมายยื่นแสดงภาษีเงินได้ครึ่งปีหกห้าให้กับบุคคลธรรมดาบางส่วนแล้ว
จริงฮะเพื่อให้บุคคลเหล่านั้นได้แสดงหลักฐานการยื่นภาษี
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคม
ซึ่งหากใครมีข้อสงสัยก็ติดต่อ
แล้วก็สอบถามไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ

คือปกติแล้วเนี่ยนะคะยื่นปลายปี
กรมสรรพากรนี่กลัวว่าครึ่งปีเอกสารบางคนหาย

ก็เรียกก่อนละกันเรียกให้เตรียมความพร้อมนะ
ไม่ใช่ข่าวปลอมนะนี่คือข่าวจริงนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงู
เวลาเราอ่านข่าวงูเนี่ยอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ตามป่าข้างทางมั่งใต้ตู้บ้าง
เอาทีนี้แต่ข่าวนี้งูมันออกมาจากกล่องพัสดุ
มันมายังไงค่ะเอาดูค่ะ
กลัวไว้ก่อนแหละถ้ามีพิษก็เป็นอันตรายนะและต้องต้องเรียกกู้ภัยนะเพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญนะคะกู้ภัยกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะพอไปถึงได้รับแจ้งเอาไม้เขียก่อนเลย
นะเอาไม้เคลียร์ก่อนเลย
ต้องกลัวก่อนสิเอาไม้เคลียร์ก่อนนะคะ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ที่ไหนไปเคลียร์ที่บริษัทขนส่งที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี

มันเป็นกองอยู่นะพัสดุเขียไปประมาณสิบนาที

ร่องขาวแดงเอ้ยขาวดำขาวดำแบบนี้มันปนอยู่กับกองพัสดุ
แต่เขาบอกว่าข้าจะเป็นงูเลี้ยง

ใช่มันไม่ค่อยขู่มันไม่ดุมันนิ่ง
คุณคะเห็นงูเท่านี้ก็ว่าตกใจแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้

จากงูที่เจอแล้วจับได้แล้ว
เขาบอกว่าไปตามหามันออกมาจากกล่องไหน
เปิดกล่องนั่นแหละเปิดออกมาเจอนี่

มีพิษด้วยอยู่ใน ขวดน้ำนะเจาะรูไว้โอ้โฮ

คาดว่าน่าจะเป็นการขายสัตว์แปลก
เออมีความเป็นไปได้ เออดูสิ อ้าวพอส่งมาจากไหนดูหน้ากล่องซิส่ง มาจากไหนส่งมาจากสาขาแห่งหนึ่งใน
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีก็คือในพื้นที่กาญจนบุรีนั่นแหละ
ก็เลยติดต่อให้เจ้าของพัสดุมารับไป

ผู้จัดการบริษัทขนส่งแห่งนี้นะคะ
ขอร้องขอวิงวอนและขอได้โปรดเถิด
ลูกค้าทุกท่านอย่านำสิ่งผิดกฎหมาย

ใส่กล่องพัสดุเพราะอย่างแรกเลยเป็นอันตรายต่อชีวิตเขา

และเป็นอันตรายต่อชีวิตพนักงานขนส่ง

มันโผล่ออกมาแล้วมันฉกพนักงานเขาให้อะดิ

เข้าเบ้าตากันทำไงใช่ไหม

รัดที่ที่ข้อศอกตรงนี้กันพิษแล่นเข้าสู่หัว

รัดที่ต้นขากันพิษแล่นเข้าสู่หัว

เชียงรายเป็นเรื่องของขนส่งเหมือนกันแต่ว่ากำนันคน

เตอร์ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพันเอกสุดเขตศรีนินทิน
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรรมทหารม้าที่สามครับ
หลบหนีการจับกลุ่มจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะ
เข้ามายังไงเข้ามายังชายแดนไทยนะฮะเขาก็เลยเฮ้ยเข้ามาเหรอโอเคได้
เดี๋ยวนำกำลังออกลาดตะเวนไปถึงบริเวณชายแดนบ้านลิเซหมู่เก้า
ตำบลแม่ฝาหลวงอำเภอแม่ฝาหลวงจังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ไปเสร็จพบไหมพบครับพบชายกลุ่มหนึ่งเออกำลังเดินเลย
โอ้โหย่างสามขุมเดินทางช่องทางธรรมชาติครับโดยมีรถกระบะ
เลขทะเบียนขอไข่กไก่สามหนึ่งเก้าแปดเชียงรายเนี่ย
เขาไปจอดรอรับอยู่นะฮะก่อนจะพาทั้งหมดเนี่ย
ขับมุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง เจ้าหน้าที่ครับนี่
เห็นแบบนี้จึงแจ้งสกัดจับรถคันดังกล่าวนะ
โดยมีนายธนาพลวิเศษจารุโรธอายุ สี่สิบแปด ปีครับ
เขาเป็นใครเขาเป็นกำนันด้วยนะ
กำนันของตำบลแม่ฟ้าหลวงและก็เป็นคนขับรถคันนี้ด้วย
กำนันทำผิดเองเหรอ นั่นน่ะสิทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ซึ่งภายในรถเนี่ยก็พบชาวจีนรวมเก้าคนครับ
เป็นชายห้าคนหญิงสี่คนอะมาดูในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
นี่เปิดกระเป๋าดูพบนี่เลยโทรศัพท์มือถือรวม สี่สิบห้า เครื่อง
อันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ดำเนินการของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนาะ
คนนู้นคนนี้อันนั้นหลอกลวง โทรไปหลอกคนนู้นคนนี้คนนั้น
แล้วก็มีเงินสดจำนวนหนึ่งด้วยนะโดยผู้ต้องหาทั้งหมดครับ
เขารับสารภาพด้วยนะว่าเป็นชาวเมืองกวางชีประเทศจีนครับ
แล้วก็เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์อยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กนี่แหละ
คือลักลอบเข้ามาฝั่งไทยเพื่อเดินทางต่อไปทำงานที่จังหวัดเมียวดี
ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองครับ
โดยมีนายหน้าจากฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาออกค่าใช้จ่ายให้
คนละเท่าไหร่คนละ หนึ่งพัน บาทครับเพื่อหลบหนีการจับกลุ่มจากทหารฝั่งเมียนมา
และเมื่อมาถึงไทยเนี่ยก็จะมีคนมารอรับอย่างที่เราเห็น
แล้วก็เลยนำตัวทั้งเก้าคนส่งสพแม่ฟ้าหลวง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ
ส่วนนายธนาพลคนขับรถกระบะเนี่ยซึ่งเป็นกำนันแม่ฟ้าหลวง
เขาก็ยอมรับนะว่ามีคนจ้างให้พาแก๊งคอร์เซนเตอร์ชาวจีนทั้งเก้าคนเนี่ย
ไปส่งที่ไหนที่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
เบื้องต้นเนี่ยถูกแจ้งข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้น
เพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกลุ่มตามพรบ.
คนเข้าเมืองแล้วด้วยนะครับ
คนของหลวงคนของรัฐทำผิดเอง
น่าเลยนะมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ฝนตกน้ำมันก็ท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับ
ก็ต้องฝากเตือนไว้หน่อยใครใช้รถใช้ถนนขับให้เบาหน่อยฮะ
ถ้าขับเร็วไปเหยียบน้ำแล้วกระเด็นใส่คนเปื้อนเขาแล้วก็
ถึงขั้นผิดกฎหมายเลยนะครับ
โอ้นี่เชี่ยวกันนะโอ้วันไหนวะ ว้าย ไอ้ก็ยังครับอันน่ะ โอ้โห สาวๆในรถนี่ร้องวีดวายเลยนะ
แหมปี้ปี้ก็ปี้ก็มาแบบไม่มีอั้นเลยอะ

โอ้ยนะ
เป็นจะอี้นี่น้องจะทำจังใดเออ
น้องสิเฮ็ดจะได โอ้ยเออ
คุณผู้ชมครับรถเก่งคันนี้สีดำคันนี้
ขับผ่านน้ำจุดที่ท่วมขังมาแบบ
ฟิวเลยนะเห็นไหมไม่ยอมเบาเลยอะครับ
เหตุมันเกิดอยู่แถวถนน ห้าวัดป่าตานในอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนฮะ
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เขาก็คอมเมนต์ไปเยอะเนาะ
ก็ฝากเตือนนั่นแหละเรื่องของการขับรถที่เร็วเกินไป
คือไปเหยียบน้ำแล้วมันไม่ได้กระเด็นแค่ใส่รถอย่างเดียวไอ้ที่รถไม่เท่าไหร่หรอกครับ
คนครับคนที่อยู่ข้างทางคุณเห็นไหมโอ้โหฟิว
ถึงหน้าถึงหัวเลย ใช่แทบจะกลับบ้านไปอาบน้ำใหม่อีกรอบเลยนะคุณสุภัสรา
บ่ไหวบ่ไหวเด้ออย่างนี้บ่ไหวเด้อ
อะการขับรถเหยียบน้ำกระเด็นใส่คนอื่นอ้าวไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ฝากเตือนไว้เพราะว่ามีความผิดตามพรบจราจรทางบกฐานขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่น
มีโทษนะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ เอาแล้ว
ทำเป็นเล่นไป จริงทำเป็นเล่นไป

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปทานอะไรกันหน่อย

สายหมูกรอบกวักมือมาทางนี้เลยค่ะ
รีบมากินหมูกรอบกันหน่อยใน
สบัดรอบกรุง

ฟังจากคลิปนี้นะคะจากติ๊กต๊อกเนี่ยเสียงมันกรุบมัน
กรอบจริงอะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย อยากจะบอกแล้วว่าอยู่ที่ไหน จริง เออ

ให้เรียกน้ำย่อยจนกว่าจะอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนร้าน
กะเพราหมูกรอบเนาะแน่นอนว่าน้ำมันขลุกขลิกแบบนี้
มันต้องเผ็ดสะใจอร่อยสุดไปเลย ได้ไข่ดาวสักใบนะ
เมนูที่เขาบอกว่ามันแปลกตาเหมือนกันจากคณะหมูกรอบก็ไม่ใช่
อันนี้คือผัดหมื่นลี้หมูกรอบ
มีผัดกับวุ้นเส้น
แล้วก็ใส่ดีนินอันนี้ผักก้านคณะเข้าไปด้วย

ผมชอบคณะมันแปลกตรงไหน?
นึกว่าดูเออคนทานแล้วแบบเออ
อารมณ์น่าทานอะไรอย่างนี้เขาทานน่ากินอะไรอย่างนี้เอาไป

เอาเป็นว่าผัดหมื่นลี้เนี่ย

ส่วนเมนูอื่นทำจากหมูกรอบสรุปแล้วอร่อยหมดทุกอย่าง

พระรามที่สี่แขวงวังใหม่เขตปฐุมวัน

เด็กจุฬาเขาน่าจะชอบนะ น่าจะชอบนะ โอ้ยตายแล้ว น่ากินน่ากินอะ
เป็นว่าไปสั่งเนี่ย อะไรก็ได้ที่มีเมนมีหมูกรอบมาด้วย หมูกรอบผัดพริกขิงหมูกรอบพริกเผาอะไรได้หมดอร่อยหมดเลย อืมเออเนาะอร่อยหมดเนาะ ขอบคุณภาพนี้จาก
ต๊อกที่ใช้ชื่อว่า อะไรนะอยากตัวแตก แดกกับเบียร์พูดได้ไหมเนี่ย ค่ะ ฮะพูดไปแล้ว พูดไปแล้วพูดไปแล้ว ชื่อช่องใช่ไหมฮะ

น้องรักเจ้าของอะครับดูฮะอันนี้เจ้าของอุ้ยนี่เขาใส่อะไรไหมฮะว่าเห็นเป็นเนื้อเนื้อใส่เนาะแต่ว่าผมเห็นไม่ชัด
แล้วทำไงน้องหมาอุ้ยเห็นตอนแรกวิ่งดูเชิงก่อนเห่า ดู ว่าจะมีคนมาช่วยไหม เออเออเออ เออ
ความน่ารักนะคุณผู้ชมระหว่างน้องหมากับคนดูสิ

อะไรนะ หมาไม่ทิ้งเอ้ยหมาไม่ทิ้งคน

โอ้โหยังมีหน้ามาหัวเราะอีก

ความไฟเอ่อความร้อนจากมือสู่หัวเลยโป๊ะ
เอาแต่ว่าอย่าหาแกล้งเพื่อนแบบนี้นะคะ
น้องไม่ดี มันอันตรายเนอะ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเป็นแผลขึ้นมาล่ะ
ใช่ไหมมันเป็นแผลผู้พองปวดแสบปวดร้อน

ไม่รับไม่รับไม่รับไม่รับ
เอาเป็นว่าอย่าแกล้งเพื่อนแบบนี้แล้วกันมันจะอันตราย

เออ เอาไปกันใหญ่แล้ว

ได้ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดู

ยุบใหญ่มาก

วันนี้เราถามไปไงว่าเมนูอาหารเจที่อยากจะแนะนำให้เราทั้งสามคน
ลองรับประทานดูคือเมนูอะไรและเพราะอะไร
ส่งมาพร้อมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชม

เอาส่งกันเข้ามานะคะ
สำหรับการเล่นเกมประกาศผลวันศุกร์นี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของฝนที่มันตกลงมาเนี่ย
บางทีมันอาจจะทำให้ถนนยุบได้
เดี๋ยวพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กัวเตมาลากันหน่อย
เพราะจะได้ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยว่ามีพื้นที่ไหน

วิลล่านุยบาค่ะห่างจากกรุงโกเตมาลาซิตี้เนี่ย
ทางใต้ประมาณยี่สิบกิโลเมตรแล้วหลุมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ลึกสิบห้าเมตรถ้านึกภาพไม่ออกสิบห้าเมตร
สูงขนาดไหนประมาณตึกสามชั้น สูงไหมอะ อ่าใช่
ประมาณนั้นเลยอะ ใช่แล้วเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด
เฉพาะช่วงนี้เลยค่ะรถยนต์คันนี้ขับมาแล้ว
แล้วตกลงไปในขณะที่ตกลงไปมีคนอยู่ในรถสามคน
โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ศูนย์หายสองคนนะ
ผู้ประสบเหตุเนี่ยคือช่วงเวลานั้นนะติดอยู่ในรถ
แล้วรถเนี่ยอยู่ในหลุมหลายชั่วโมง ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ทหารก็ต้องช่วยเหลือออกมานะคะ
เอ้าเรื่องราวทั้งหมดสำนักงานภัยพิบัติแห่งโกเตมาลาค่ะ
ตรวจสอบสาเหตุของถนนยุบค่ะแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่า
หลุมยุบเนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อพื้นที่อื่นอีกหรือเปล่า
ถ้ามันเกิดจากจุดนี้แล้ว จุดอื่นมันจะยังมีอีกไหม เออ
เห็นเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับคุณสุภาษารา
ไม่ใช่ครั้งแรกปี ห้าสิบ ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดหลุมยุบที่ใหญ่ที่สุด
ของประเทศโกเตมาลามาแล้วและช่วงเวลานั้นนะ
หลุมเนี่ยมันกลืนบ้านเรือนกลืนรถบรรทุก มีผู้เสียชีวิตสามศพแน่ อุ้ย โอ้ย
และครั้งนั้นนะเอาสาเหตุจากครั้งนั้นนะยังไม่เกี่ยวกับครั้งนี้นะคะ
เกิดจากพื้นดินเคลื่อนตัว ทำให้เคลื่อนตัวปุ๊บ อ๋อ
มันเกิดการแตกเกิดการแยกไงและช่วงนี้ก็เกิดฝนตกหนักมาที่โกเตมาลาด้วย
ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่แบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าถนนสายต่างพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย

จริงไอ้เหตุอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างนะ

จริงมันก็ต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญอย่างนักธรณีวิทยา
ใช่มันเกิดจากฝนตกหนักด้วยน้ำอุ้มพื้นดินอุ้มน้ำ
แล้วก็ยังมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก
คือมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างจะต้องดูด้วย
แต่ถ้าเป็นบ้านเราช่วงนี้ฝนตกหนักก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ

ให้ดูแบบนี้เพื่อที่จะมาย้อนกลับดูประเทศของเราด้วยว่า จะต้องระวังยังไง ใช่
ใช่จากต่างประเทศแล้วมาในประเทศบ้างที่จังหวัดขอนแก่น
แนะนำอย่างนี้คุณผู้ชมให้มาก่อน สอง ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมหนักทำให้ถนนหลายสายเนี่ย
ถูกน้ำท่วมจนสามารถไม่สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับใครที่อยู่ขอนแก่นฟังทางนี้เลย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบหกกันยายนครับ
ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดขอนแก่น
เขาได้ออกประกาศแล้วนะครับแจ้งเตือนเลย
บอกว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางเนี่ยขอให้เผื่อเวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ
เดินทางมาก่อนเวลาทำการบินสักหน่อย
ล่วงหน้าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในระยะนี้เนี่ยฮะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีฝนตกหนักครับ
ทำให้น้ำท่วมถนนหลายสายเนี่ยเห็นไหมฮะ
แบบนี้เดินก็ยากลำบากครับโอ้โหอันตรายมากเลยนะครับ
บางทีเจอหลุมเจอบ่อเนี่ยฮะซึ่งหลายจุดของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
โดยเฉพาะบริเวณถนนมะลิวันที่มุ่งหน้ามายังสนามบินขอนแก่นเนี่ย
ส่งผลให้การเดินทางสัญจรเนี่ยติดขัดในหลายเส้นทางครับ
อย่างไรก็ตามนี่นะเห็นไหมท่าอากาศยานขอนแก่นเขาก็บอกว่า
แต่ว่าให้เดินทางให้วางแผนสักนิดหนึ่ง ใช่ สิก็ต้องวางแผนสิ
ว่าน้ำท่วมมาถึงครึ่งล้อแล้วแบบนี้ดูดูรถติดอะ กว่าจะเดินทางถึงสนามบิน
กว่าจะเช็คอินโหลดสัมภาระเดี๋ยวจะตกเครื่อง
ต้องเดินทางล่วงหน้าสามชั่วโมงแล้วกันเนอะ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้หน่อย
เห็นแล้วตกอกตกใจเพราะว่าอะไร
เขาบอกว่าไอ้รองเท้าคู่ใจเนี่ยมันเจ้าปัญหาจริง
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงมาเป็นคนละสีแบบนี้

ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาจริงนะของบางอย่างคุณผู้ชมครับ
มันก็เป็นของที่ต้องใช้เฉพาะจริง
แต่อย่าไปทำให้มันเหมือนอย่างอื่น
อย่างเช่นเคสโทรศัพท์มือถือ
คุณผู้ชมมันมีมากมายหลายแบบนะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าไปลองทำเป็นแบบอื่นแล้วคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาเอาไปใช้ขึ้นมา
โทรศัพท์มันจะแย่นะ อย่างเช่นคลิปคลิปนี้ไปดูกันครับ
เฮ้ยไม่ไหว

สมือถือแต่ไปทำเป็นรูปแบบของรองเท้าแตะ

ลูกก็คิดว่าอะใช่รองเท้า เต็มเท้าเลยครับ
เหยียบไปแล้วก็ไปลุกไปเดินอะไรบ้าง

ไปมีมือถืออยู่ในนั้นด้วยอะ โอ้ตายตายตาย ใช่อะเช่ เละ
บอกเลยพอเอาขึ้นมาโอ้ตายแล้วทั้งกล้องทั้งหน้าจอมือถือ
โอ้โหพังหมดแล้วครับจะไปโกรธลูกก็ไม่ได้นะ ไม่ได้
ก็เล่นเอาเคสมาเนี่ยนะที่ใส่มือถือเนี่ยมันเหมือนสักขนาดเนี้ย
เหมือนมากอะ เด็กก็ไม่รู้นะเด็กแยกไม่ออกเนอะ โอ้
นั่นน่ะสิทำไงดีล่ะ ซื้อใหม่เลยไหม
ออกมา ซื้อมือถือใหม่ เออซื้อใหม่เลย
และเรามาย้ำกฎิกากันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้นี่เลย
นาฬิกานะครับสวยแบบนี้ที่จะทำให้ทุกการวิ่งทุกการออกกำลังกายเป็นเรื่องง่าย
นี่ฮะนาฬิกา Garmin Forerunner คุณผู้ชมง่ายเลยครับ
เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยแอดไลน์ไทยรัฐทีวีมาแล้วก็ตอบคำถามว่า
เมนูอาหารเจที่อยากให้พิธีกรเราเนี่ยทานคือเมนูอะไรพร้อมบอกเหตุผลโดนใจมาด้วยนะครับ
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรสำคัญมากครับแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณเองนั่นแหละครับ
แล้วเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ ช่วงท้ายรายการคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้มีภาพน่ารักมาให้ดูอีกแล้วนะคะเป็นแมวค่ะ
น้องแมวขึ้นต่อยมวยชกกันแบบนี้แล้วตัวไหนจะชนะล่ะ
ลากันไปนะครับด้วยภาพน่ารักแบบนี้รายการต่อไปรออยู่แล้ว
เปิดปากกับภาคภูมิหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ